คุณผู้ชมคะดูอีกหนึ่งเหตุการณ์
เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่ลบบุรีนะคะ
พ่อเลี้ยงอายุยี่สิบสี่ปี
คือจับลูกเลี้ยงเอาฟาดกับพื้นนะคะ
แล้วลูกเลี้ยงยังเล็กอยู่เลย๑ขวบห้าเดือนนะคะ
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นค่ะ
เกิดขึ้นที่บ้านเช่าหลังนี้ไม่มีเลขที่นะคะ
ที่ตำบลม่วงค่อมอำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรี

โมโหเพราะเด็กไม่ยอมกินข้าวนะครับ
กินคำก็เล่นกินคำก็เล่น
ก็เลยโมโหเอาเด็กไปฟาดกับหมอน

น้องเนี่ยโดนพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายจนน้องเสียชีวิตนะคะ
จากการสอบสวนแม่ของเด็กคือนางสาวเอ
ขอใช้นามสมมุตินะคะเพราะว่าแม่เด็กอายุสิบเจ็ดปี
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย
ลูกสาวหนึ่งขวบห้าเดือนเนี่ย
โดนนายสิทธิโชคนกกาศักดิ์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
เป็นสามีของเธอเป็นพ่อเลี้ยง
ทำร้ายร่างกายลูกสาวจนได้รับบาดเจ็บ
ก็เลยเอาตัวลูกสาวส่งโรงพยาบาลท่าหลวง
เพราะว่าอาการเด็กนี้สาหัสมากนะคะ
หมอบอกว่าต้องเจาะเลือดที่ข้างออกจากสมอง
แล้วลูกสาวก็เสียชีวิตช่วงประมาณบ่ายสองโมง
วันที่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมา

ไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อที่จะตรวจพิสูจน์สาเหตุการตายที่แท้จริง

บอกว่าวันเกิดเหตุก็ทำกับข้าวกินกัน
แล้วพ่อเลี้ยงก็มาป้อนข้าวลูก
แต่ว่าลูกสาวอยากจะเล่นก็เลยกินได้แค่สองสามคำ
เลยทำให้นายสิทธิโชคที่เป็นพ่อเลี้ยงไม่พอใจ

ตอนนั้นเนี่ย แม่วัยสิบเจ็ดยังคิดว่าเป็นการตีเพื่อสั่งสอนเหมือนทุกครั้ง
แต่ไม่นานนายสิทธิโชคออกมา
ก็บอกว่าลูกเป็นอะไรก็ไม่รู้แน่นิ่งไป

แล้วก็แจ้งกู้ภัยมารับตัวไปโรงพยาบาลนะคะ
ซึ่งขณะที่พ่อเลี้ยงโหดถูกตำรวจสพม่วงค่อม
จับกลุ่มตัวได้วันที่เกิดเหตุเลยนะคะ
เขาก็รับสารภาพว่าลงมือทำร้ายน้องจริง

โดยใช้หมอนปิดปากปิดจมูกเพื่อไม่ให้ร้อง

ก็เลยจับตัวฟาดลงไปบนหมอนหลายครั้งจนแน่นิ่ง
ประกอบกับเสพยาบ้าด้วยแล้วก็ทำร้ายแม่เด็กด้วย
หลังจากนี้ค่ะตำรวจก็จะต้องจะต้องสอบสวนอย่างละเอียด
แล้วก็นำตัวไปฝากขังที่เรือนจำกลางลบบุรีต่อไปด้วยนะคะ
คือเรื่องนี้ปู่ของผู้ก่อเหตุ
ตอนแรกเขาก็บอกนะบอกว่า
ตอนแรกคิดว่าแม่เด็กเป็นคนทำร้ายเอง
เพราะว่าไม่คิดว่าหลานชายที่มีศักดิ์เป็นพ่อเลี้ยงของเด็ก

เพราะวันที่เกิดเหตุเนี่ยหลานชายยังเล่าให้กับปู่ฟังอยู่เลย

แต่ว่าตัวฉันเนี่ยเป็นคนไปแยกเด็กออกมาแล้วฉุดกระชากัน
ทีนี้พออุ้มมามันเกิดอุบัติเหตุ
ร่วงจากมือก็เลยทำให้กระทบกระเทือนทางสมอง
ทีนี้ปู่ของคนที่ก่อเหตุก็ยังต้องการขอความเป็นธรรม
เขาก็บอกว่าอยากช่วยหลานชาย

แต่ตอนนี้หลานชายที่บอกว่ามีศักดิ์เป็นพ่อเลี้ยงของเด็ก

รับสาภาพว่าเอาเด็กเนี่ยทุบไปกับหมอ
ฟาดไปกับหมอนหลายครั้งนะครับส่วนตอนที่แม่เข้าไปห้าม
ก็ทำร้ายร่างกายผู้เป็นแม่ของเด็กด้วยนะครับ